ช่วงต่อไปเดี๋ยวพาไปกินส้มตำดีกว่า หาอะไรแซ่บๆให้มันสดชื่นซาบซ่านหัวใจ ดีค่ะ ค่ะ
ส้มตำที่ว่าไม่ได้ดีเฉพาะรสชาติแต่ลีลานี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นการแข่งขันประกวดส้มตำลีลานี่แหละครับลีลาจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนไปดูกันครับ
มีลึกออก
ตื่นยัง
ดิฉันเห็นพวกคุณมีความสุขแล้วดิฉันก็ปล่อยให้พวกคุณมีความสุข
ให้คุณร่วมมีความมีส่วนร่วมไปกับความสนุกสนานของดิฉัน เออ ผม ผมเต้นสนุกขนาดนี้สายย่อขนาดนี้คุณยังไม่มีอารมณ์จะสนุกกับผมอีกเหรอไม่ดิฉันดูคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาอยู่เนี่ยทาง
ไม่ทันแล้วเพลงมันผ่านไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ จะได้ส่งเราเข้าประกวดกันด้วย โอ้ตาย อาผ่านผ่าน ค่ะ เอาคุณผู้ชม เอาที่เห็นอยู่นี่ครับลีลาแต่ละคนนะครับโอ้โหทั้งตำทั้งเต้นครับเป็นการแข่งขัน ส้มตำลีลานี่แหละ
ครับเขาบอกว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียวไม่ใช่ว่ากินส้มตำกันไม่ลงนะฮะ หมายถึงลีลา
การแข่งขันการเต้นของเขาเนี่ยโอ้โหแต่ละคนมันตัดสินยาก นี่แหละครับแข่งขันกันที่อ่างทองนะครับ

งานกาชาติที่จัดขึ้นบริเวณหน้าสารากลางจังหวัดครับ
งานนี้มีแม่ค้าส้มตำตัวแทนทั้งเจ็ดอำเภอเข้าแข่งขัน
ลองฝีไม้ลายมือทั้งรสชาติแล้วก็ความแซ่บของส้มตำ
ลีลาที่แต่ละทีมจัดเต็มจัดหนักจัดชุดใหญ่
ไฟกระพริบไฟดิสโก้มากันเต็มที่เลยครับ

เสื้อผ้าหน้าผมพร็อปก็แน่นอยู่พอตัว

ก็ต้องไม่ธรรมดาด้วยอันนี้คือเขาไม่ได้ประกวดลีลาอย่างเดียวนะ

ท่าทางจะอร่อยดูสิ ดูภาพเห็นไหม เออ
มีข้าวเหนียวหน่อยไก่ย่างอีกสักไม้สองไม้นี่ผมสบายแล้ว

อันนี้นี่ดูดูโอ้โอ้โอ้โอ้

กรุณาเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่คนมีคันค่ะ
เขาต้องยัดอะไรไว้แน่เลยน่าจะเป็นลูกโป่ง
สนุกจริงการแข่งขันนะครับก็สนุกสนานอย่างที่เห็น
ทั้งผู้ชมแล้วก็กองเชียร์รวมไปถึงกรรมการเนี่ยก็
ที่จะสนุกร่วมด้วยไปไม่ได้เลยทีเดียว
โอ้โหแต่ละคนลีลานะครับทั้งครกทั้งสากนี่

ส่วนผลรางวัลส้มตำสุดยอดความอร่อย
เป็นของสองสาวแห่งอำเภอวิเศษชายชาญ
นอกจากนี้นะครับทุกทีมที่เข้าร่วมแข่งขัน
บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าส้มตำเมืองอ่างทอง

ไม่ใช้สแตนอินตำจริงเต้นจริง
มันสนุกจริงเฮฮาก็จริงโอ้ยอร่อยก็จริงด้วย
เออเป็นไงล่ะ แล้วเรื่องที่เล่านี้จริงไหม จริง เห็นภาพยืน จริง
ดูลีลาอ้าวไม่รู้แหละสนุกสนานขนาดที่ว่ากองเชียร์ขอลุกขึ้นมาเต้นด้วย
ถูกต้องงานนี้ไปนี่โอ้โหแต่ละคนไม่ยอมแพ้กันจริงต้องลุกขึ้นมาเต้นทุกคนนะ
ใครไม่เต้นนี่ไม่ได้ คุณนิวนาวไง ลุก
ดิฉันกำลังดูคอมเมนต์อยู่เนี่ยมีน้องเขาส่งมาบอกว่าเดี๋ยวพา
พี่ชนะพี่ใบตองไปหาหมอด้วยนะ
ดูเหมือนความดันจะขึ้นเนี่ยจริงเนี่ยเขาส่งมาเนี่ยฉันเป็นห่วง
เรื่องจริงนะคือน้องใบตองเนี่ย
ผมบอกเลยว่าเคยไปพบแพทย์แล้ว

แต่ว่าไปหาแพทย์แล้วไม่พบเลย
ไม่พบโรคอะไรเลยปกติดีทั้งตัว